บาดแผลที่ขาขวาของคุณแตงโมแผลใหญ่ค่ะ
ที่เราตั้งข้อสังเกตใช่จากใบพัดเรือหรือหางเสือ
ล่าสุดคุณผู้ชมผลการตรวจชนะสูตรออกมาแล้วนะคะ

เกิดจากใบพัดเรือนะคะนี่ทำให้เห็นแบบนี้นะคะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้บาดแผลมันจะสำคัญยังไง
บาดแผลอย่างน้อยมันจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมพฤติการของคนบนเรือได้ส่วนหนึ่ง
บ่งบอกได้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่า
คือถ้าดูจากแผลจะบอกได้ด้วยว่าสิ่งที่มากระทบกับแผล

ใช่ แยกเป็นสองก้อนแผลนี้เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตหรือหลังเสียชีวิต
ถ้าเกิดหลังเสียชีวิตเนี่ยแปลว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
ก่อนที่คุณแตงโมจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ทีนี้ย้ายมาก้อนก่อนเสียชีวิตค่ะ
ก่อนเสียชีวิตก็แยกเป็นสองก้อนอีกบนเรือหรือหลังจากที่ตกเรือ
ถ้าเป็นแผลที่เกิดขึ้นบนเรือแปลว่าอะไรคะ
เธอถูกทำร้ายร่างกายก่อนที่เธอจะตกลงไปในเรือ
แต่ถ้าเป็นหลังตกเรือแปลว่าเธออาจจะถูกใบพัดเรือหรือหางเสือก็ได้
แต่ทีนี้ตอบคำถามได้แล้วค่ะ
เกิดขึ้นหลังจากที่เธอตกลงไปในเรือลงไปจากเรือนะคะ
คุณผู้ชมแพทย์นิติเวชมีการแจ้งผลตรวจสภาพบาดแผลของคุณแตงโมนะคะ

นิติเวศเขาไม่ได้พูดออกมาโดยที่ไม่ได้มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
เขาไปทดสอบเทียบเคียงกับใบพัดเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุ
และการจำลองเหตุการณ์ไปพบว่า
บาดแผลดังกล่าวมันเกิดขึ้นจากใบพัดเรือ
เพราะมีขนาดเท่ากับใบพัด
และลักษณะบาดแผลที่วิเคราะห์คำนวณเนี่ย
ก็วิเคราะห์คำนวณจากความเร็วของเรือ
มันสามารถเข้ากันได้กับบาดแผลที่เกิดขึ้น
จำได้ไหมดีเจดีเจภูมิอะ
ทดสอบความเร็วเรือแล้วก็ทิ้งทุ่นลงไป

คือพอไปวิเคราะห์กับความเร็วเรือแล้ว

อย่างไรก็ตามถามว่าพอผลออกมาแบบนี้

คุณหมอบอกว่าเพื่อให้สังคมหมดข้อสงสัย
ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
ก็เตรียมจะส่งเนื้อเยื่อของบาดแผลเนี่ย
ให้กับโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นหน่วยงานภายนอกในการตรวจวิเคราะห์ซ้ำ
เพื่อให้รับรองผลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้รับรองผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อให้สังคมสิ้นกระแสสงสัยว่าไม่ใช่ตำรวจนะ

ตำรวจจะมีส่วนช่วยกันอะไรอย่างนี้